เรามาดูความคืบหน้าในวันนี้กันหน่อยนะฮะ
เพราะว่านักข่าวของเราก็ต้องไปเกาะติดพักร่วมรัฐบาล
โดยเฉพาะพักที่จะกลายมาเป็นผู้นำแล้วหรือเปล่า

ไปสัมภาษณ์หมอชนน่านหัวหน้าพักเพื่อไทยหมอชนน่าน
บอกว่ายอมรับเลยไม่พอใจการทำหน้าที่ของประธานรัฐสภา
ก็คืออาจารย์วันนอร์จริงมาจากพักร่วมแปดพักนี่แหละนะครับ
ไม่พอใจส่วนถามว่าจะจับมือกับก้าวไกลกันไว้ไปถึงไหนนะฮะ
จะจับมือหรือว่าปล่อยมือกันหรือเปล่า
คุณผู้ชมฟังเสียงหมอโชนานประเด็นอาจารย์วันนอร์ก่อนนะครับ
ไม่มีใครพอใจหรอกครับ ผมเองก็ไม่พอใจ
คุณจะเสนอยติหักโดยที่ใช้เสียงข้างมากธรรมดาเนี่ยนะครับ

เมื่อมันออกมาอย่างนั้นเนี่ยมันก็ต้องยอมรับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะก็ดูสีหน้าของหมอโชน่าสิฮะเครียดเลยนะครับ
บอกว่าทำไมถึงปล่อยให้เป็นแบบนี้ได้
เพราะว่าพยายามที่จะยกเสียงสามร้อยสิบสองเสียงนะ
ให้กับการที่คิดว่าการโหวตซ้ำทำได้
แต่ทำไม ประธานรัฐสภาถึงปล่อยให้มีการโหวตไงคุณ
พอโหวตก็รู้อยู่แล้วว่าในสภามีทั้งสว มีทั้งสสฝั่งตรงข้าม
อีกกี่เสียงคุณร้อยกว่าเสียง
สวสองร้อยห้าสิบเสียงก็แพ้แน่นะครับ
ก็กลายเป็นประเด็นแล้วครับทำไมปล่อยให้มีการโหวตได้นะครับ
แล้วก็สอดคล้องเมื่อวานคุณปียบุตรโพสต์นะ
ถ้าเป็นรองอ๋องคุณปฏิพัฒน์สันติปาดาทำหน้าที่เป็นประธานรัฐสภา
หรือว่าก่อนหน้านั้นได้รับการเลือกเป็นประธานรัฐสภา
คงไม่ปล่อยให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็ร้อนแรง
กลายเป็นว่าตอนนี้ทัวร์ก็ไปลงอาจารย์วันนอร์เหมือนกัน
ใช่ค่ะตอนนี้คุณเทรนด์ทวิตเตอร์วันนี้มาแล้วนะ
แฮชแท็กเป็นวันนอร์ขึ้นเลย
ต้องรอพักก้าวไกลเป็นคนเริ่มต้นพูดคุยก่อนนะครับ
ซึ่งเลขาธิการเพื่อไทยและก้าวไกลได้พูดคุยกันในเบื้องต้น
แต่ต้องรอนัดกันอีกครั้งหนึ่ง
นี่คุณคือดิฉันอยากรู้ว่าหลังจากนี้จะปล่อยมือไหม
ว่าจะจับมือแน่นเป็นข้าวต้มมัดเหมือนเดิมอะค่ะ
ต้องฟังเสียงหมอชนน่านในช็อตนี้อีกนะฮะ ก้าวไกลเพื่อไทยก็มีการที่จะนัดหมายพูดคุยกัน คงต้องเร็วอะครับ
ใจอยู่ที่ก้าวไกลเขาจะมีท่าทีอย่างไรออกมาก่อน แต่เราไม่ปล่อยมือจากเขาแน่นอนใช่ไหมคะจนถึงณวันนี้ค่ะ ขณะนี้ยังครับยังอยู่ครับ เนี่ยหมอชลน่านยังบอกนะฮะว่าวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมหก
ที่สวชุดปัจจุบันกำลังจะหมดวาระ
สมาชิกก็สามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขข้อบังคับ
เรื่องการเสนอชื่อโหวตนายกได้
ส่วนเงื่อนไขให้ก้าวไกลยอมถอยมาตราหนึ่งร้อย
หมอชนนั่นยอมรับว่าสงสารพักก้าวไกลที่โดนประเด็นนี้
แต่ไม่ขอก้าวล่วงการตัดสินใจของพักเก้าไกล

ว่าเอ๊ะเหมือนกับกลิ่นว่าเอ๊ะ
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์จะยังไงนะคุณ
เพราะว่าเริ่มเห็นทิศทางเริ่มเห็นเขาลางมาตั้งแต่บอกว่า
ก้าวไกลต้องไปเป็นทางฝั่งฝ่ายค้านแล้วนะ
กลิ่นการปล่อยมือเหรอจากคุณเสรีพิสุทธิ์เนี่ยนะฮะ
คือโอ้โหคุณเสรีพิสุทธิ์ให้สัมภาษณ์กับ
ช่วงหลังๆค่อนข้างดุเดือดนะคะ

พูดถึงเรื่องของกลุ่มผู้สนับสนุนก้าวไกลแล้วกันเนี่ย
ที่ทำให้ก้าวไกลเดินทางมาถึงจุดที่ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี
อะไรประมาณนี้ดุเด็ดมากนะครับ
หลายคนคงเห็นแล้วว่ามีการแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลมาก
หลายคนเลยไปจับตามองท่าทีของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์
กับพักเสรีรวมไทยหนึ่งเดียวคนนี้ว่าจะเอายังไงต่อ
นะฮะเทรนขึ้นไหมทวิตเตอร์ขึ้นไหม เหรอฮะแฮชแท็กเสรีพิสุทธิ์ขึ้นไหมเออ ยังค่ะคุณเสรียัง

ทางด้านของคุณอัครเดชวงพิทักษ์โรจน์สสราชบุรีและโฆษกพรรครวมไทยสร้างชาติ
คุณผู้ชมคงจำคนนี้ได้แล้วล่ะจากเวทีเมื่อวาน
ใช่ค่ะ นะครับซึ่งเป็นคนลุกขึ้นพูดเลยเรื่องของญัตติซ้ำเนี่ยนะครับ
โดยวันนี้คุณอัครเดชบอกว่าการเสนอชื่อคุณพิธาซ้ำไม่ได้
เป็นเหตุการณ์ที่บอกว่าเหตุการณ์เมื่อวานนี้จะไม่เกิดขึ้นเลย
หากนายพิธาและพรรคก้าวไกลยอมถอยเรื่องมาตรา ร้อยสิบสอง ค่ะ
ตัวเองขอให้พระเก้าไกรทบทวนเรื่องนี้ใหม่มาตั้งแต่ต้น
เพื่อให้มันเป็นสถานการณ์ใหม่ที่มีการเปลี่ยนแปลง
คุณถ้ามันเป็นสถานการณ์ใหม่ที่มีการเปลี่ยนแปลง
ในที่ประชุมประธานท่านอาจจะเห็นว่านี่ไม่ใช่ยัตติซ้ำ

เป็นยติที่มีการเปลี่ยนแปลง
อะไรแบบนี้นะคุณอัครเดชมองแบบนี้นะครับฟังเสียงแล้วกันนะฮะ
ผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่พร้อมที่จะ ทำความเข้าใจ
กับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในฝั่งนี้นะครับว่า
ถ้าถอยออกมาจากมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับผมเองก็พร้อมที่จะทำความเข้าใจ
กับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ฝั่งนี้ว่า
ในเมื่อพรรคก้าวไกลไม่แตะมาตราหนึ่งหนึ่งสองแล้ว
พวกเราก็ผมเองนะครับส่วนตัวผมเอง
ก็พร้อมที่จะสนับสนุนพรรคก้าวไกลมาเป็นรัฐบาล
แต่หลายคนบอกว่าถึงคุณอัครเดชพูดวันนี้นะ
แต่มันก็อาจจะสายเกินไปสำหรับคุณพิธานะครับ
ขณะที่นายวันมุธมัธนอมธาประธานรัฐสภา
ท่านได้นัดประชุมร่วมรัฐสภาอีกครั้ง
เพื่อเสนอบุคคลเป็นนายกรัฐมนตรีในรอบที่๓
คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาทีนะครับ
ซึ่งขั้นตอนต่างก็จะเหมือนกับวันที่ สิบสาม กรกฎาคม
ที่ผ่านมาเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี

ชนน่านยังไม่แน่ใจเลยว่าการโหวตนายกครั้งต่อไป

ส่วนกรอบเวลาการอภิปรายก็ต้องหารือวิบสามฝ่าย
แต่ก็คงคล้ายกับวันที่สิบสามนะฮะ

เปิดให้มีการอภิปรายถึงแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
น่าจะจนถึงห้าโมงเย็นหลังจากนั้นก็เริ่มเปิดโหวต
แต่ทีนี้พอได้ดูฝั่งก้าวไกลดูไปแล้ว

ไม่รู้ว่าต่อไปเนี่ยสปอร์ตไลท์มันจะหันไปส่องพักอันดับสาม
อย่างภูมิใจไทยหรือเปล่า
เพราะว่าเจ็ดสิบเอ็ด เสียงมันก็กลายเป็นตัวแปรที่สำคัญเหมือนกัน
ทีนี้ก็ต้องถามคุณอนุทินนั่นแหละค่ะหัวหน้าพักภูมิใจไทยเนี่ยนะคะ
ว่าเอ๊ะท่าทีภูมิใจไทยหลังจากที่ เมื่อวานนี้มันออกมาเป็นแบบนั้นแล้ว ครับ
ต่อไปนี้จะยังเหมือนเดิมไหม
คือคุณอนุทินเนี่ยนะคะก็บอกว่าก็ยังยืนยันเหมือนเดิมเลย
ไม่สนับสนุนพักที่มีนโยบายแก้ไขเรื่องมาตรา ร้อยสิบสอง
ไม่สนับสนุนรัฐบาลเสียงข้างน้อย
คุณอนุทินคะตอนนี้เพื่อไทยติดต่อทาบทามมาหรือยังคะ
คุณอนุทินบอกว่ายังไม่ได้มีการติดต่อมานะ
เดี๋ยวต้องรอให้สถานการณ์เดินต่อไปเรื่อย
เพราะฝั่งที่กำลังจะจัดตั้งรัฐบาลก็ยังอยู่ด้วยกัน
ภูมิใจไทยเองก็รักษามารยาทแล้วก็เล่นตามกติกา
ตอนนี้ยังไม่ถึงพักเบอร์๓
ถามว่าเอาแล้วถ้าเกิดว่าเบอร์หนึ่งเบอร์สองถึงทางตันน่ะ
พักเบอร์สามเบอร์สี่ยังไงล่ะ
คือคุณอนุทินบอกว่าต้องรอต้องรอให้ถึงวันนั้นก่อน
เดี๋ยวต้องลองฟังดูนะเพราะว่าจริงเมื่อวาน
นักข่าวระดมคำถามไปเยอะนะแต่คุณอนุทินบอกว่า
พอแล้วเจ็บคอวันนี้หายเจ็บคอแล้วหรือยัง
น่าจะตอบคำถามนี้หรือยังคะ
รักษามารยาทเราเล่นตามกติกา
มันยังไม่ถึงพักเบอร์สามเป็นไปตาม
พรรคภูมิใจไทยก็เสนอ ชื่อผมเป็นเป็น แคนดิเดตนาย
พอไม่ถึงจุดนั้นเราก็ต้องต้องรักษามารยาททางการเมืองไว้
มีก้าวไกลร่วมเนี่ยเราก็ต้องคิดหนักเลยไหมครับ ไม่
ต้องคิดอะไรเลยไปดูแถลงการพรรคภูมิใจไทย

ว่าผู้สื่อข่าวต้องต้องไม่จี้ถามแบบนี้
เพราะว่าผมก็เพิ่งพูดเมื่อสักครู่นี้เองว่า
พรรคเราไม่ สามารถทำงานร่วมกับพรรคที่แก้หนึ่งหนึ่งสองได้
นี่ไงคุณอนุทินก็พยายามย้ำจุดยืนมาโดยตลอดนะคะ
ไม่สนับสนุนพักที่แก้ไขมาตรา ร้อยสิบ
ไม่สนับสนุนรัฐบาลเสียงข้างน้อย

เพื่อไทยต้องสลัดก้าวไกลออกไปก่อนหรือเปล่า
คุณอนุทินก็เลยตอบว่ามันไม่เกี่ยวอะไรกับภูมิใจไทยนะ

ค่ะ ต้องตามดูกันดูนะคะ